ช่วงนี้ขอเอาใจคนที่รักสุขภาพกันหน่อยนะคะ
ใครที่กำลังมองหาฟิสเน็ตแบบดีเนี่ย
มีมาแนะนำเพราะว่าสองทายาทกันตนา

ลุยธุรกิจฟิสเน็ตโทนบ็อกซ์

ทั้งคู่เขาเล่นใหญ่ทุ่มไม่อั้น
จัดหนักอุปกรณ์เพื่อสุขภาพแบบไม่ห่วงงบกันเลยค่ะคุณ

ที่คนดูเนี่ยวิจารณ์ถึงเมนเทอร์ซีซั่นล่าสุดนี้ว่า
บางคนมันไม่เหมาะสมหรือเปล่าที่จะมาเป็นเมนเทอร์
ถล่มแบบนี้คุณเต้จะรับมือยังไงไปฟังค่ะ

ที่แบบทุกคนก็พูดถึง
ก็เป็นเรื่องที่เราก็ชอบนะครับ
เพราะว่าถ้าคนได้ดีเบตกันได้มีความคิดเห็นแตกต่างกัน

แต่ว่าบางทีวิจารณ์กันจนถึงแบบขั้นแบบหนักมาก
เราก็สงสารคนที่โดนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นจริงเดี๋ยวจะมียิ่งกว่านี้อีกนะครับ
เองเขาก็เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก
เริ่มมาจากโอ้โหเป็นพิธีกรก็เป็นแล้ว
จริงแล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความสำรุความสามารถ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรทำงานหนัก
แต่มันเป็นอยู่ที่ตัวเขาแล้วว่าตอนนี้เขาจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง
แล้วพิสูจน์ให้กับ คนดูยังไงแล้ว คุณเต้ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นธรรมดาของรายการ The Face ที่แบบมีคน พูดถึงมีกระแสออกมาต่างๆนานาก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับตัว mentor แหละว่าจะแบบโชว์ศักยภาพอะไรออกมาให้คนยอมรับ จ้ะ โอ้โห นิดเดียวเอง อืม อืม ค่ะ เออก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อ ไปเพราะว่านี่เพิ่งแค่เริ่มต้น เท่านั้นนะคะยัง ไม่ถึงกลางๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันนะคะ